คะวันนี้สองสิงหาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้กำกับคนเก่งพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะคะ
และอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยพี่ออฟพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
จากว่ามีอาการเส้นเลือดในสมองตีบนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางด้านภรรยาคุณแดงและลูกสาวเองนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียล
เป็นภาพที่พี่อ๊อฟเนี่ยมีสีหน้าที่สดใสขึ้น

เหมือนเวลาบวชพระตัดผมใส่ใบบัวไปลอยน้ำ
ก็เชื่อว่าจะมีความร่มเย็นเป็นสุขอะไรทำนองแบบนี้นะคะ
โดยพี่แดงธัญญาภรรยาเองก็ได้โพสต์ข้อความอวยพรด้วยว่า
ถึงเวลาปรับและเปลี่ยน
สุขสรรค์วันเริ่มชีวิตใหม่ที่มีคุณภาพกว่าเดิมนะคุณพงพัฒน์
แล้วก็ไม่ลืมขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่มีให้กันด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมอวยพรวันเกิดกันเยอะแยะมากมาย
ขอให้พี่อ๊อฟหายเร็วด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะสบายใจกันได้แล้วนะคะ
ว่าพี่อ๊อฟเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละวันนะคะ
คือสามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยคำพูดแล้ว

แต่คุณหมอเองก็ยังให้พี่อ๊อฟพักรักษาตัว
แล้วก็งดงานทุกอย่างเป็นเวลาสามเดือน
คือเขาบอกว่าตอนที่พี่อ๊อฟเนี่ยป่วยแรกเนี่ย
โอ้โหเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยครึ่งซีกไม่ได้เลย
อันนี้คือถือว่าอันตรายมากนะคะ
เป็นเป็นโรคที่มักจะเกิดกับคนที่มีความเครียดพักผ่อนน้อยนะคะ

อย่างนครชวนชื่นเองก็เป็นอาการเดียวกัน
ก็คือเส้นเลือดในสมองตีบแต่ไม่รุนแรงเท่าพี่อ๊อฟนะ

แต่ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนแล้วก็อย่าไปเครียดมากด้วยนะคะ
ตอนนี้งานคอนเสิร์ตของพี่อ๊อฟถูกเลื่อนถูกไหม
ส่วนงานเป็นการเป็นผู้กำกับต่าง
ก็มีคนเข้ามาช่วยเข้ามาเปลี่ยนรับมือรับไม้ต่อไปนั่นเอง
ใช่ทายาทสองคนไม่ต้องห่วงนะคะ
ก็มาเข้ามาช่วยคุณพ่ออยู่แล้วด้วย
กำกับในการดูแลเรื่องละครด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภัยเงียบที่มันอยู่ใกล้ตัวจริงนะคะ

ถ้ายังไงค่ะก็ต้องระวังกันไว้ทุกคนด้วยนะคะ